ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
นี่นะคะต้องร้องค่ะเพราะว่านี่กำลังเข้มข้นเลยนะคะ
สำหรับซีรีส์สุดเข้มข้นนะคะซีรานีที่รักค่ะ

เตรียมมาเสริมทีมค่ะทำให้เรื่องเล่าเรื่องราวเรื่องเล่าอะ
เรื่องราวมันน่าติดตามมากกว่าเดิมอีกนะคะ

แมนนะคะตอนนี้เป็นตอนล่าสุดนะคะตอนปมโลหิตค่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นการนำเสนอปมในอดีตของครอบครอบครัวหนึ่งค่ะ
ที่กลับมาทำลายความรักนะคะแล้วก็ ครอบครัวจนเกือบพังทลาย แฟนคิดอะไรไง
ได้นักแสดงฝีมือมากฝีมือนะคะมาลงจอกันเพียบเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ไก่สุปรานีนะคะคุณเอ็มอภินันนะคะ
คุณแอปเปิ้ลคุณพี่พีม พี่ฟิล์มนะคะ
สิริอมรนะคะซึ่งสอนนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะ
พร้อมใจกันการันตีเลยนะคะว่าซีรีส์ซีรานีที่รัก
ปมโลหิตเนี่ยเป็นเรื่องราวจากชีวิตจริงที่ยิ่งกว่าละคร
เรียกว่าทั้งซีนอารมณ์ดราม่าเคล้าน้ำตามมาเต็มค่ะ
ช่วงเวลาที่ถ่ายทำถ้ามีฉากร้องไห้นะคะ ก็เรียกว่าร้องไห้จนเกือบตายอะ ร้องไห้จนเหนื่อยนะคะ แต่ก่อนจะรู้บทสรุปนะคะ เรามาดูจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันดีกว่านะคะ เตรียมดูจอให้ได้ชมตอนแรกวันนี้แล้วค่ะ ไป ฟังเสียงหน่อยค่ะ อืม ค่ะ ก็รับบทเป็น
เกี่ยวกับครอบครัวสามีและลูก
ตามไปดูแหละว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกวิธีไหนนะคะ
ที่จะแก้ปัญหากับปมตรงนี้
โหดร้ายนะเศร้านะสำหรับน้อย
เล่นเป็นคุณพ่อและสามีที่ชั่วร้ายครับ
คือ เห็นหน้าเราเราเป็นคนดีบ้างไม่ได้

มันดูแลครอบครัวกันอย่างนี้ได้จริงเหรอ?
พอยิ่งรู้ว่าเรื่องนี้มันมาจากศิรานีที่รัก
ที่มันมาจากชีวิตจริงของแบบคนทางบ้าน

แม่เจ้า โอ้โหนักแสดงยังขนลุกเลยอะ รอ ติดตามเลยนะคะ เย็นนี้หกโมงเย็นค่ะศิลานีที่รักค่ะ โอ้เข้มข้นมากเลยเนาะ ค่ะใช่ค่ะ